ช่างที่เขารับจ้างทำป้ายเนี่ยเขาต้องปีนขึ้นไปข้างบนใช่ไหม

แต่ปรากฏว่าตอนปีนขึ้นไปนะหัวไปโดนกับสายไฟฟ้าแรงสูง
คุณแล้วไปคาอยู่ตรงนั้นน่ะ
โดนไฟดูดอยู่ด้านบนเนี่ยนะคะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่จะไปช่วยนี่เอารถกระเช้าไปเลยนะ

โอ้โหที่สูงฮะแล้วก็ต้องรีบตัดไฟก่อนนะครับ
กลัวมากนะคือถ้าเกิดว่าโดนไฟดูดแล้ว
ร่างจะร่วงลงมาตกมากระแทกพื้นแบบนี้
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเมื่อวานค่ะช่วงประมาณบ่าย
กู้ภัยพงไลท์สิบหกสีเทพเนี่ยนะคะ
พอได้รับแจ้งว่ามีคนถูกไฟดูด
แล้วก็ได้รับบาดเจ็บอยู่ตรงโครงป้าย
เป็นโครงป้ายเหล็กของอาคารพาณิชย์
จุดที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะอยู่ตรงตำบลโคกสะอาด
ที่ศรีเทพของเพชรบูรณ์รถกระเช้าต้องมาแล้วล่ะค่ะ
คนที่โดนไฟดูดอยู่ด้านบนเนี่ย
เป็นช่างทำป้ายโครงเหล็กอายุสักสี่สิบปีนะ
ตอนนั้นน่ะเขาปีนขึ้นไป
แล้วถามว่าเอ้าโดนไฟดูดอีท่าไหนทำไมไม่ร่วงลงมา
เพราะเอิญว่าขาเขาไปขัดอยู่กับโครงเหล็กพอดี
ตอนที่โดนไฟดูดตัวเขาเลยไม่ตกลงมา
แล้วนี่ตอนเอาตัวเขาลงมาแล้วเห็นไหม

เขาบอกว่าผิวหนังลอกเกือบทั้งตัวเลย

เพราะอะไรพอหลังจากโดนไฟดูดแล้วแบบมันเหมือนกับว่ามันเบิร์นด้วยค่ะ
ทีนี้เจ้าตัวลงมายังมีสติ
ยังพูดได้ยังเล่าได้ยังเดินได้ค่ะ
แต่ผมบางส่วนเนี่ยโดนไฟเหมือนกับไฟไหม้อะ

แล้วนี่เขารีบเอาขึ้นรถพยาบาลเลย

เห็นบอกว่าล่าสุดอาการน่าจะปลอดภัยแล้วนะ
คนที่ดูข่าวนี้ก็เลยบอกว่าสุดยอด